คุณผู้ชมมีเรื่องมาเตือนคนทำสวนทำไร่นะคะโดยเฉพาะทางภาคใต้
ช่วงนี้งูเงี้ยเขี้ยขอเยอะฝนมันตกใช่ไหมคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งที่สตูนเธอไปถอนหญ้าในไร่ขมิ้น
แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยเหมือนมีหนามอะไรสักอย่างตำนิ้วก้อยค่ะ
ยกนิ้วขึ้นมาดูก็เหมือนมีรอยเขี้ยวหนึ่งรอย
มองหารอบว้ายเจองูกระปะตัวเบอร์เรอนอนอยู่ค่ะ
นี่ขนาดเธอไปโรงพยาบาลเร็วมากแล้วก็ได้เซรุ่มแก้พิษงูทัน
จนไม่อันตรายถึงชีวิตนะแต่แผลที่โดนงูกับปากกัดนะคะ
ตอนแรกมันพองเป็นน้ำใสแล้วมันก็เริ่มมีเลือดออก
แล้วเนี่ยมันบวมแล้วมันก็เหมือนแบบเป็นสีดำคล้ำเหมือนเนื้อตาย
ค่ะ รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเธอโดนกัด ยี่สิบหก สิงหา
ยี่สิบเจ็ด อาการปวดหนักขึ้นมากเลยแม้ว่าจะได้เซรุ่มไปแล้วนะคะ
คุณหมอก็ติดตามอาการอยู่เรื่อยค่ะจนสุดท้ายสามวันแผลไม่ดีขึ้น
หมอบอกเลยว่า ต้องตัดนิ้วทิ้งนะ ข้อนิ้วก้อยข้อล่างสุดต้องตัดทิ้ง
แต่เธอบอกเธอกลัวไม่อยากให้ตัดเธอก็เลยบอกหมอว่าไม่ตัด
แล้วออกจากโรงพยาบาลมาเลย แล้วก็ไปปรึกษาเพื่อน ครับ
เพื่อนก็ให้ไปรักษากับแพทย์โบราณที่จังหวัดตรังนะคะเธอไปรักษามาสามวันด้วยสมุนไพร
บอกว่าเหมือนอาการมันจะดีขึ้นเหมือนเนื้อที่เปื่อยตรงบาดแผลมันเริ่มหายแล้วก็แข็งตัว
แต่มันหลุดลอกออกไปจนเห็นกระดูกนะคะ
บอกก็ได้แต่หวังว่าเนื้อมันจะงอกกลับมาใหม่หุ้มกระดูกใหม่
แต่เธอก็บอกเลยทำใจเหมือนกันถ้ามันไม่งอกกลับมาใหม่ก็คราวนี้ต้องตัดทิ้งจริงแล้วล่ะ
นี่เธอเอาถุงมือมาให้ดูเพราะว่าตอนเธอดึงถอนย่าเธอใส่ถุงมืออันนี้อยู่
อืมหลายคนตกใจว่าไอ้ตัวขวานี่คืองูกระปะนะคะ
หลายคนบอกเอ๊ะงูพิษมันต้องมีสองเขี้ยวสิทำไมเธอมีเขี้ยวเดียว
คือเธอใส่ถุงมือข้างบนเป็นผ้าข้างล่างเป็นยาง
จังหวะงับเนี่ยเขี้ยวนึงมันคงงับผ่านข้างบนเป็นผ้าเลยทะลุเข้าไป
ส่วนเขี้ยวล่างน่าจะโดนข้างล่างที่มันเป็นยางก็เลยกัดไม่ทะลุค่ะ
คุณผู้ชมต้องเตือนนะดูหน้าตาเจ้างูตัวขวานี้เดี๋ยวขอดูซูมใหญ่ได้ไหมคะ
นี่คืองูกะปะพิษร้ายแรงมากอยู่ภาคใต้เยอะเหมือนกันค่ะ
เป็นลายลายสีออกน้ำตาลอมดำอมเทาหัวเป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ
ดูไว้ให้ดีเลยถ้าโดนกัดหาหมอด่วนนะคะ
เพราะแค่สิบนาทีแผลจะบวมพอถูกกัดไม่กี่วันเนี่ย
เขี้ยวจะเน่าเป็นแผลอาจจะถึงขั้นเลือดออกตรงทางเดินอาหาร
แล้วก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เพราะว่าพิษของงูกะปะเนี่ย
มีผลต่อระบบเลือดโดยตรงค่ะก็เอามาเตือนกันไว้นะคะ
โอ้โหปลายนิ้วนี่คือแบบดำ น่ากลัวจริงอะค่ะ